คุยตั้งแต่ตอนต้นรายการคุณผู้ชมครับ
คือตอนนี้เกษตรกรนะชาวไร่ชาวสวนต้องพิจารณาแล้วนะ

หรือว่าชาวนาจะเกี่ยวข้าวช่วงไหนให้เสียหายน้อยที่สุด
เพราะว่าที่ราชบุรีขอไปฮะปลาจีนบุรีคุณผู้ชม
ต้องลอยคอหักข้าวโพดกันแล้วอะ
นี่ครับนี่คือชาวบ้านที่เขาไปช่วย มาช่วยด้วยแหละครับ
จ้างด้วยช่วยด้วย มาหักข้าวโพด นี่
นี่แหละครับที่ตะบนเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีนะครับ
ลอยคอมาหักข้าวโพดน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรแล้วนะครับ
เอาไอ้ที่ผสมปูนบ้างกระมังบ้างลอยคอมาเอามาใส่ข้าวโพด
แล้วก็ลำเลียงไปใส่รถบรรทุกระยะทางเนี่ยสามร้อยเมตร
แต่ขอโทษลุยน้ำเทียมอก นะ แรงงานที่มาช่วยกันเก็บเกี่ยวเนี่ย
ยอมรับโอ้โหแช่น้ำนานหนาวครับคุณนักข่าวหนาว
แล้วแล้วคันด้วยคันอะไรอะนอกจากคันจากไอ้ไอ้ขนต้นข้าวโพดแล้วนะครับ
มด มดมันหนีน้ำไงมันหนีน้ำมันก็เกาะขึ้นไปตามต้นข้าวโพดอะ อ๋อมีมด
คือคันจากมดไม่เท่าไหร่พี่เบิร์ตเดี๋ยวพอขึ้นฝั่งมา
เท้าจะเริ่มเปื่อยแล้ว อาจจะ มีเชื้อรานะฮะ นั่นน่ะ สิ นะฮะ
เนี่ยมดแดงมดคานมันเกาะอยู่เท่านั้นไม่พอนะคุณนักข่าว
ไอ้ตะขาบเอ้ยแมลงป่อง งูโอ้โ หบางทีนะมันก็เขียวๆเหมือนต้นข้าวโพดอะ โอ้โหใช่สัตว์ มีพิษ โอ้โหเออ เนาะ ค่ะ

นายอดีศักดิ์พรมวันอายุยี่สิบแปดปีเจ้าของไร่ข้าวโพดนะครับ
ก็เล่าบอกว่าปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไว้สิบกว่าไร่
ถ้าไม่รีบเก็บแล้วก็คุณนักข่าวเอ้ยเน่าหมดแน่นะ

เอาล่ะก็ต้องยอมยอมยอมจ่ายล่ะนะงานไม่ใช่ง่ายๆ
บาททำมาแล้วสองวันวันแรกเก็บได้หนึ่งคันรถ
รถหกล้อนะหนึ่งคันรถหกล้อ หลังจากนี้บอกเดี๋ยวต้องเอาไปปอกเปลือก
แล้วก็เอาไปตากแดดลดความชื้นไงก็ดูดิ
โอ้ชื้นหมดอะเนี่ยเนี่ยนะฮะ

น่าจะกิโลกรัมละประมาณเจ็ดบาทพี่เขาบอก
นะครับแต่แต่ถ้าชื้นมากราคาลดอีกนะ
ใช่ เนี่ยฮะ ลำบากจริงๆชาวเกษตรกรนะครับ ใช่ใช่
อ้าวเราวางแผนดูนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตของท่านยังไง
ให้เสียหายน้อยที่สุดในช่วงฝนปีนี้ครับ